ไปดูพิธีกรรมที่ว่ากันว่ามีหนึ่งเดียวในโลกใบนี้
แล้วหาชมได้ยากนะครับกับประเพณีลากพระในธารน้ำกลางลำคลองครับ
พากันไปที่วัดก่อนที่นี่ฮะวัดพระทัศเสมา
ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีนครศรีลง ใต้กันไปนี่ จ้า
หลังจากที่ทำการตักบาตรหน้าล้อหรือว่าตักบาตรเทโวแล้วนะครับ
พุทธศาสนิกชนในย่านอำเภอลานสกานะครับ
แล้วก็ใกล้เคียงกับทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ก็เดินทางมาที่นี่มาร่วมกันครับ
ทำพิธีลากพระในทานน้ำกลางลำคลองท่าดีอำเภอลานสกานี่แหละครับ
สำหรับพระสำคัญที่มีการอัญเชิญมาประดิษฐานบนบุษบกนั้น
เขาบอกว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อพระลากวัดเสมา
หรือว่ามีชื่อว่าพระอิสระชัยเป็นพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาท เนื้อทองเลยนะ อืม
เขาบอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นมันมี เรื่องเล่าอย่างนี้ครับ อืม
ทั้งสองท่านคุณผู้ชมฟังไปด้วยเรื่องเล่าเขาว่ากันว่าตอนแรกเนี่ยมีอยู่เจ็ดองค์
แล้วอยู่แยกกันตามหัวเมืองต่างแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปแน่ชัดนะ
ปัจจุบันเนี่ยประดิษฐานอยู่ภายในวัดพัทธเสมา
ซึ่งชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงก็ทราบกันดี
แล้วเรื่องของตำนานล่ะตำนานเขาว่ายังไง
ตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งก่อนตอนหล่อองค์พระเกิดฟ้ามืดเลย
ท้องฟ้าแปรปวนวิปริตทันใด ชาวบ้านหนีเลย

เขากลัวเกิดเหตุอาเภษต่างคนต่างหนีเข้าบ้าน
แล้วสักพักพอฟ้าสว่าง ออกมา อืม
แล้วก็พบว่าเฮ้ยองค์พระหล่อเสร็จแล้วแฮะ

เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะหล่อเสร็จได้อย่างไร
หรือว่ามีใครมาทำในช่วงที่ชาวบ้านเขาหนีเข้าบ้านกันนะเนาะ
แล้วยังมีอีกหนึ่งตำนานก็คือองค์พระเคยถูกโจรกรรมไป
แต่ก็มีปฏิหารเพราะว่าได้กลับคืนมาไง

เขาก็จัดพิธีสมโพธิลากพระเป็นประเพณีแบบนี้
ทุกปีก็คือเดือนหกแล้วก็เดือนสิบเอ็ดนะครับ
โดยการส่งน้ำพระจะจัดประเพณีชักพระทางบกแล้วก็ทางน้ำไปด้วย
ที่สำคัญครับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวเมืองนครศรี
อย่างที่นี่นะฮะก็จะมีการลากพระแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้ที่เดียวเท่านั้นมีการชักลากแบบนี้
ยาวไปยาวไปดึงกันไปแบบนี้
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่และอีกหนึ่งประเพณีที่นักท่องเที่ยว

ไปนครศรีบางทีหลายคนคิดแต่ไอ้คงไอ้ไข่
แต่คุณไปวัดบ้างสิแล้วก็ไปดูประเพณีดีแบบนี้
ค่ะมีให้เราได้สืบสารกันต่อด้วย นะคะครับ